มาดูกันหน่อยดีไหมคะว่าช่วงนี้เราควรจะลงทุนแบบไหน
สำหรับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการลงทุน
ติดตามกันในช่วงของครอบครัวบัวหลวงนะคะ
วันนี้พูดคุยกันกับคุณปริพันธ์ปริยาอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
แล้วก็คุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส

สวัสดีครับคุณมิ้นสวัสดีครับน้องมาร์ค สวัสดีครับพี่

เมื่อวานเนี่ยตลาดปิดไปบวกนิดหน่อย
แต่วอลุ่มนี่ดูเงียบเหงาแล้วนะครับ
แต่ต่างชาติยังเน้นขายสุทธินะครับ สองพันเจ็ดร้อย กว่าล้าน
โอ้โหสองเดือนแล้วนะเดือนก่อน
เดือนนี้เนี่ยขายร่วมประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้าน

อนที่แล้วนี่หมื่นแปดพันล้าน

ในภูมิภาคเดียวกันอินโดฟิลิปปินส์

คือในฝั่งเอเชียประเทศแถบบ้านเรา

ถนนทุกสายเขาบอกว่าถนนทุกสายวิ่งสู่ดาวโจร

นะครับเพราะดัชนีดาวโจรนี่ตอนนี้อยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน

เขาบอกว่าจะน่าจะใกล้เคียง

ก็เลยแกะบวกได้ค่อนข้างดีนะครับ

นะครับก็น่าสนใจนะครับว่า
ตอนนี้ในต่างประเทศดูคึกคัก

ก็เริ่มคึกคักแล้วนะ แล้วไม่ใช่แค่
เฉพาะพวกตลาดหุ้นนะครับผม

ถูกต้องครับน้องมาร์คก็คือทองคำเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยบวกไปประมาณสี่เหรียญนะครับ
กระเตื้องขึ้นมาได้นิดนึงนะครับส่วนน้ำมันเนี่ยเมื่อวานบวกไปประมาณสามเหรียญ
ก็กลับมาปิดใกล้เคียงประมาณสี่สิบเก้าเหรียญดอลลาร์ต่อ
ที่จะก็คงจะมาพูดคุยกันแล้วว่าจะมีการลดกำลังการผลิตหรือเปล่า
ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นบวกพอสมควรสำหรับราคาน้ำมัน
ก็คงจะช่วยให้ภายในประเทศขุดน้ำมันออกมามากขึ้น
ก็เขาบอกแล้วว่าเขาสนับสนุนการใช้น้ำมันเต็มที่เอาออกมาใช้ซะนะครับ
ตอนนี้ก็มองว่าแนวโน้มน่าจะคงหรือลดมีอยู่สองอย่างนะครับ
ก็เลยต้องติดตามการประชุมในสิ้นเดือนนี้นะนะครับ
แล้วก็ค่าเงินบาทกับดอลลาร์นะครับตอนนี้ก็ทรงอยู่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก
นะครับก็ยังมีแนวโน้มอ่อนตัวอยู่แต่ตอนนี้เริ่มทรงแล้วนะครับ
ส่วนใครอยากไปญี่ปุ่นใครอยากไปยุโรปตอนนี้แนะนำเลย
เมื่อกี้เห็นที่เราบอกว่าตลาดหุ้นสองประเทศนี้กำลังร้อนแรงใช่ไหมฮะ

ปัจจุบันต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปลงทุนในต่างประเทศโดยตรงนะครับ
ถ้าเกิดพูดง่ายว่าถ้าเกิดจะขนเงินไปเลยเนี่ย

ได้ยากฮะเพราะว่าต้องเจอความเสี่ยงเรื่องของกฎระเบียบของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน
เรื่องของค่าเงินด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ง่ายที่สุดสำหรับการลงทุนต่างประเทศนะครับ

ถูกต้องอย่างแรกเลยนะสมมุติถ้าเกิดคุณบอกราคาทองคำจะดี
ซื้อยังไงเนี่ยทุกคนบอกว่าจะเดินไปซื้อเยาวราชไหมทองคำ

มันจะมีกองทุนที่พาไปลงทุนในต่างประเทศด้วย
และไม่จำกัดการลงทุนแค่ในหุ้นเท่านั้นนะครับ
ยังมีการลงทุนในทองคำแล้วก็น้ำมันด้วยด้วยอีกนะครับผม

ไม่ว่าจะเป็นดาวโจรหรือว่านิเกอิเนี่ย

ตอนนี้โอ้โหทุกคนบอกว่าคุณทำได้

กลับมากระเตื้องนะ อะเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าจะไปสุด

ก็คือกองทุนที่พยายามจะชนะดัชนีให้ได้
สมมุติว่าดาวโจรไปพันเก้า ครับ

กองทุนก็พยายามสร้างผลตอบแทนให้มากกว่าดัชนีนิเคอิ
น่าจะเหมาะกับคนที่อยากลงทุนระยะยาว

แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่อยากลงทุนแบบระยะสั้น

ทำได้นะครับกองทุนนะครับแต่ว่าผมก็จะแนะนำว่าสำหรับการลงทุนในกองทุนรวม
โดยเพราะเราอยากจะเกรงกำไรเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีระยะเวลาการลงทุนเนี่ย
อย่างน้อยผมว่าหนึ่งเดือนขึ้นไปประมาณเดือนหนึ่ง
เพราะอย่าลืมว่ากองทุนมันจะมีค่าจ่ายในการทำธุรกรรมสูงกว่าการซื้อขายหุ้น
เพราะฉะนั้นการลงทุนสั้นแบบซื้อขายภายในวันนี้ทำไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ว่ารายสัปดาห์เนี่ยบางทีถ้าเกิดกำไรที่ได้มาน้อยเกินไป
ก็ไม่คุ้มกับค่าธรรมเนียมที่เสียอีก อ๋อก็คือซื้อขายทุกวันเหมือนหุ้นเนี่ย
อาจจะลำบากหน่อยอันนั้นก็ต้องมีระยะเวลาให้เขาหน่อย
ถูกต้องครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนที่อยากจะ
เก็งกำไรในกองทุนต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นหรือดาวโจนส์อย่างที่ผมที่ผมกับพี่นัทเพิ่งพูดไปนะครับ
กองนี้จะให้ผลตอบแทนเหมือนดาวโจร เกาะดัชนีไปเลย ก็คือเกาะดัชนีไปเลย
นิกเกอิจะเป็นยังไงเกาะไปเลยไม่ต้องคิดเยอะ ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันง่ายต่อการติดตามผลการลงทุนนะ
เราแค่ดูดัชนี ซึ่งเดี๋ยวนี้แอปพลิเคชัน นะครับ ในแอปพลิเคชันเต็มไปหมดใช้ได้เลย
แต่จริงเนี่ยก็คือตอนนี้มันเป็นการปรับพอร์ตสั้นของนักลงทุนต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นอยากให้ผู้ชมเนี่ยมองถึงในประเทศก่อนนะตอนนี้ในประเทศยังดูดีอยู่นะ
ก็ยังดูดีนะฮะ นะครับภาครัฐนี่ออกมาพูดเลยนะ
ว่าเขายังสนับสนุนภายในประเทศให้บริโภคเป็นหลัก

ถูกต้องตอนนี้ก็เริ่มมีเตรียมแจกจ่าย
เงินช่วยเหลือคนผู้มีรายได้น้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เงินเหล่านี้ไปถึงกลุ่มคนนี้
เป็นการเน้นการบริโภคภายในประเทศใช่ไหมครับ ใช่นะครับ
แล้วก็เห็นว่าสิ้นปีนี้อาจจะมีมาตรการทางภาษี
ใครไปเที่ยวใครซื้อของติดตามดูให้ดีนะ
เพราะว่าพวกนี้มีผลกับชีวิตคุณนะ
ทำให้เงินในกระเป๋าของคุณมากขึ้น
คือไปเที่ยวเนี่ยจับจ่ายใช้สอยเรื่องการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาว
เอาสลิปเอาค่าใช้จ่ายส่วนนั้นเนี่ย
มายื่นขอลดห่อนภาษีในช่วงประมาณกุมภามีนาปีหน้าได้ด้วย
ใช่นะครับและที่สำคัญตอนนี้มาตรการภาครัฐอีกอันหนึ่งก็คือ

เพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าหุ้นเกรงกำไรที่เกาะไปกับภาครัฐเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับ
ไปวางโครงสร้างของระบบนะครับ
แปดจุดสาม บาท นะครับก็น่าจะ ธีมเรื่องของการลงทุน

เอาไปแบบไอทีนี่แหละนะครับไปด้วยกัน

ประเทศในประเทศทองคำน้ำมันนะครับก็น่าจะครบถ้วนแล้วก็น่าจะช่วย
ท่านผู้ชมที่กำลังวางแผนการลงทุนอยู่ว่าช่วงนี้จะลงทุนยังไงดี
ถ้าอยากเก็งกำไรจะต้องทำแบบไหน นะครับ อ่า นะครับงั้นขอ
ส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งครับ ขอบคุณคุณปริพันธ์แล้วก็คุณสินธนันด้วยนะคะ